เตะทีมชาติไทยได้ออกเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น
เพื่อทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดที่เจ็ดนะครับ
แม้ว่าจะมีความผิดหวังอยู่บ้างจากเกมที่แพ้สดีอาราเบีย

ทีมชาติไทยออกเดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่น
เพื่อทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้าย
โซนเอเชียนัดที่เจ็ดในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะครับ
โดยเมื่อช่วงเวลา แปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
และก็จะมีกำหนดถึงญี่ปุ่นในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาที

เวลาไทยก็ประมาณบ่ายโมงห้าสิบนะครับ
จากนั้นจะเริ่มฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ครับ
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
ก็บอกว่าญี่ปุ่นมีความแข็งแกร่งมาก
แต่ไทยก็จะไม่ยอมแพ้และจะสู้จนถึงวินาทีสุดท้าย
ส่วนนูรุนศรียันเกมที่เรียกมาแทนธีราทรบุญมาทัน
ซึ่งติดโทษแบนจะเข้ามาเติมเต็มเกมริมเส้น
ซึ่งเชื่อว่าผู้เล่นที่มีอยู่จะสามารถทดแทนกันได้ครับ
ก็นูรูมาเติมเต็มนะครับ
เพราะว่า อุ้มโดนแบนนะ
ก็คิดว่า จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเป้าหมายแรกของเราอยู่แล้วนะครับ

ครับก็เจอญี่ปุ่นก็เป็นงานหนักนะครับ
แต่เราก็คิดว่าคงจะเช็คความสมบูรณ์ของน้องๆก่อน

ว่าทุกคนยังสู้ต่อยังลุยกันต่อนะครับ
ด้านธีรศิลป์แดงดาก็บอกว่าแม้ทุกคนจะผิดหวัง
แต่เกมกับญี่ปุ่นทุกคนจะมุ่งมั่นเต็มที่
และเชื่อว่าจะมีเซอร์ไพรส์ครับ
ทุกๆคนในทีมชุดนี้

แล้วก็เหมือนเราก็พยายามแบบช่วยกัน

แล้วก็เราก็สู้กันใหม่ในนัดข้างหน้า
แม้จะอยู่ในบรรยากาศที่ค่อนข้างเคร่งเครียดนะครับ

ทุกคนก็สวมสูตรที่เข้ากับรูปร่าง

หากางเกงไซส์ของตัวเองไม่ได้ครับ

ที่ก่อนจะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นครับ